เพราะเดี๋ยวจะเกิดเหมือนเหตุการณ์นี้
ควายมันข้ามถนนและเป็นควายท้องแก่ด้วยคุณ

ทีนี้หาเจ้าของควายไม่เจอ
ตำรวจบอกแบบนี้อ้าวเจ้าของรถ
เอาควายตัวนี้ไปเลยไปแร่เนื้อขายซะเลย
เหรอ จะได้เงินมาซ่อมรถ
คุณผู้ชมฮะนี่ควายที่ตายเป็นควายท้องแก่นะคุณนะ
ถูกรถกระบะคันนี้ชนครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนบริเวณหลักกิโลเมตรที่สามสิบ

ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
รถกระบะอีซูซูทะเบียนบ่อใบไม้ททงสามสองสี่หนึ่งสุรินทร์นะ

ไฟหน้ามันพังมันแตกเลยนะครับ
ส่วนคนขับปลอดภัยยืนรอให้การอยู่กับตำรวจ
คนขับก็คือคุณตาทองสุกเสริมจันทร์อายุเจ็ดสิบหกปี
เป็นชาวบ้านหนองจิกของตำบลหนองวัว

ขับรถไปซื้อหัวอาหารปลาที่ตลาดในตัวอำเภอ

ควายหลายตัวมันวิ่งตัดหน้ารถ
ทีนี้ถ้าเบรกกระทันหันก็กลัวว่ารถจะเสียหลัก
แล้วก็ตาจะได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ทีนี้ต้องยอมคุณต้องยอมพุ่งไปฮะ
พุ่งไปชนเจ้าควายตัวนี้ทันที
จนควายท้องแก่เนี่ยมันตายเลยนะฮะ ค่ะ มันท้องเนาะ มันมันท้องน้ำเนาะ ผมว่าเต็มที่บ่เกินหกหกดอก ตกใจว่าตอนชน มาเร็วบ่ขับรถ ขับรถมาเร็วบ่ แล่นรถขอก็แล่นหกสิบเอง ขอยบ่ได้แล่นหกที่ห้าก็แล่นที่สี่ อืม ครับ

นี่แหละฮะตาทองสุกนะฮะขับมา
ส่วนยายทองใบอายุเจ็ดสิบหกนั่งมาด้วยกัน
บอกโอ้โหฉันตกใจมากเลยนะ
และอีกอย่างหนึ่งพอมารู้ว่าควายมันท้องแก่นะ
ก็เสียใจนะครับเพราะมันไม่ใช่แค่ชีวิตเดียว
มันกลายเป็นสองชีวิตแต่ก็ไม่รู้จะทำไงนะ
เกิดมาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ย

ตำรวจพามาสอบสวนต่อที่โรงพักนะฮะ

ถนนสายดังกล่าวมักจะมีวัวมีควายชาวบ้าน
พากันมาแทะเล็มย่าตามข้างทาง
หลังจากนั้นมันก็ข้ามถนนคุณ

กระทั่งควายท้องแก่ตัวนี้ถูกรถชน
ก็ต้องเตือนกันไปให้กับชาวบ้านให้กับเกษตรกร
ได้เฝ้าระวังควายเฝ้าระวังวัวของตัวเองนะฮะ
ตอนนี้คือไม่มีใครมารับว่าเป็นเจ้าของ
เนื่องจากอาจจะกลัวว่าถูกเจ้าของรถเรียกค่าเสียหายคุณ

จะนำไปแร่เนื้อชำแหละขายนำเงินไปซ่อมรถที่เสียหายก็ได้นะตา